ดูเรื่องของความสนเจ้าแมว
มันสนมากสนจริงอย่างเจ้าตัวนี้
ซนถึงขั้นติดแงกอยู่บนต้นไม้แบบนี้ครับ
มันอ้วนมันอันงานมันโตมันแน่นเนี่ย
ไม่ต้องติดเนี่ยเพราะมันอ้วนเนี่ย คุณรู้ป่ะดิฉันคิดถึงแมวตัวเองมาก

ไม่ใช่มันอยู่ท่านี้เลย
จริงดิ แล้วเนี่ย แมวตัวเนี้ย จริง ท่าเดียวกันเลย

มันลงไม่ได้มันก็เอาพุงพาดเลยคุณ

รอคนมาช่วยดิฉันเคยปีนไปช่วยทีนึง
แล้วดูสภาพมัน น่าโดนบูลลี่ไหมล่ะ
มนุษย์เห็นเข้าก็ต้องแซวอะ
แต่เขาแซวกันในคลิปบอกแมวอ้วน

ก็จริงนะแล้วดูด้านหลังมา
คุณดิฉันอยากโอ้โหอยากเทียบภาพที่บ้านเลย

แบบนี้เลย เนี่ยมันพยายามแล้วนะ มันติดจริงๆไม่รู้จะออกยังไงแล้วต้นไม้ก็ช่างได้เป็นสองต้น ใช่ ใช่มันติด

ยกครับ แต่ก็ต้องพยายามอยู่นะด้วยความที่ว่า ยก
แต่คุณรู้ไหมว่าจริงบางทีมันสบาย

จริงมันชอบเอาพูดตรง
แมวชอบปีนต้นไม้แล้วพอมันเหนื่อยแล้วมันก็อยากจะอยู่บนนี้
เพราะมันจะได้คือแมวเวลาอยู่ที่สูงมันเลยรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย

แล้วเวลามันอยู่อย่างนี้แปลว่ามันสบายบางที

แต่เราไม่สบายมันจะหลับเหรอ

เจ้าของคลิปเขาถ่ายไว้แบบนี้เขาก็กลัวมันเป็นอันตราย

ไปอยู่บนนั้นแล้วมันจะหาอะไรกินยังไงมันติดแงกหรือเปล่า
ก็เลยใช้ใช้ไม้สอยฮะ

ปกติเอาไปสอยมะม่วงแม่ก็ไปแห่รังน้ำมันแดง

เอาจริงมันไปช่วยได้นะ
แล้วแมวมันก็โดดลงมาด้วยความที่ว่ามันโดดไวมาก
โดดลงมาปุ๊บมันก็หายไปเลยเลยไม่ได้ถ่ายภาพตอนนั้น

บางทีมันก็ลงได้บางทีมันก็ลงไม่ได้

นี่จากประสบการณ์ตรงเพราะว่าต้นไม้บ้านดิฉันเป็นอย่างนี้ มันเป็นง่าม

ทุกวันจริงหันกลับมาหายไปแล้วก็มี
โดดไปเองได้บางวันลงไม่ได้อะไรอย่างนี้